เอามาตามเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งจับลูกกับภรรยาเป็นตัวประกัน
เมื่อวานนี้ก็ตำรวจก็ตระเวนตามกันนะคะ

เพราะว่าพาลูกเมียขึ้นรถไป

ก็อยู่กับตำรวจแล้วในตอนนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหาร

แล้วก็จับภรรยากับลูกหนึ่งเดือนนะคะ
เป็นตัวประกันขับรถกระบะหนี

นี่คือหนูน้อยที่ถูกพ่อนะคะ
จับตัวไปพร้อมกับแม่นะคะ

นำเด็กมาวางไว้ที่ลานจอดรถ
วัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรม

ตำรวจก็ติดตามไปช่วยเหลือนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับสมเนร

เมื่อช่วงข้ามวานนี้ประมาณสองทุ่มยี่สิบค่ะ
เห็นรถกระบะขับเข้ามาในวัดมาจอด
อยู่ที่ลานจอดนานกว่าสิบนาที
แล้วมีตำรวจนำกำลังมาดักซุ่ม

เนรก็เดินไปแล้วก็ส่องไฟฉายไป

คนก่อเหตุเนี่ยอุ้มหนูน้อยวางไว้ที่ลานจอดรถ
แล้วก็บอกให้เนรมาอุ้มเด็กไปให้กับตำรวจค่ะ
เนรบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือด้วย
แล้วก็สังเกตเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอาวุธปืนด้วยนะคะ
ซึ่งก็บังคับผู้หญิงขึ้นรถ

ส่วนตำรวจก็ไล่ติดตามไปด้วยค่ะ
หนูน้อยตอนนี้ที่อยู่กับตำรวจนะคะ
ก็นำตัวไปที่โรงพยาบาลมุกดาหาร

ก็พบว่าแข็งแรงดีนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจเนี่ยตามไปนะคะ

ตำรวจนำกำลังไปปิดล้อมห้องพักไม่มีเลขที่
ซึ่งตรงนี้เป็นที่ดินของญาตินายวีรพงศ์
อยู่ที่ตำบลบางไซใหญ่ที่อำเภอเมืองมุกดาหารค่ะ
พาภรรยาเข้าไปพักที่นั่น
ปรากฏภรรยาหนีออกมาจากห้องมาขอความช่วยเหลือกับตำรวจค่ะ
แล้วตำรวจก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

นายวีรพงศ์เดินออกมาจากห้องพักประมาณสามสิบเมตร
ตำรวจก็นำกำลังเข้าไปชาร์จล็อกตัวเอาไว้นะคะ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะคือตอนที่จับเนี่ยคุณผู้ชมดูอาการ
ยังมีอาการอยู่เลยนะคะยังหลอนอยู่เลย
แล้วก็พูดพึ่มพำพึ่มพำบอกบาปกรรมบาปกรรม
นี่ค่ะนี่คือสภาพตอนที่ตำรวจล็อกตัวเอาไว้นะคะ

ซึ่งเป็นลูกกับภรรยาของเขาเองออกมาได้ค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจไปตรวจค้นในห้องพักแล้วก็รถกระบะค่ะ
พบปืนจุดสามแปดหนึ่งกระบอกนะคะพร้อมกระสุนหกนัด
แล้วปรากฏว่ารอบบ้านเนี่ยมีปลอกกระสุนเยอะเลยนะคะ

หลังจากนั้นก็คุมตัวไปที่สพเมืองมุกดาหาร
รวมถึงเชิญพ่อของนายวีรพงศ์ไปร่วมสอบปากคำ

ถ้าเรานับย้อนเวลาหลังจากที่เขาจับลูกกับภรรยาเป็นตัวประกัน
ก็กว่าห้าสิบสองชั่วโมงหรือกว่าสองวันนะคะ

จนถึงบ่ายโมงครึ่งของวันนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้ถึงได้สิ้นสุดลงได้ค่ะ